มาดูคดีเกี่ยวกับเดี่ยวเมืองนนท์
เดี่ยวเมืองนนท์เขาเป็นผู้มีอิทธิพล
นนทบุรีและกรุงเทพมหานคร

เรื่องแรกคือมีอาชีพทวงหนี้แบบใช้ความรุนแรง
ส่วนสองคือไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ
ตำรวจสนบางโพนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มตัวนายปัญญาชมปั้นทอง
อายุสามสิบห้าปีหรือว่าเดี่ยวเมืองนนท์
นี่เป็นฉายาเขานะเขาเป็นผู้ต้องหา
เป็นหัวหน้าแก๊งผู้มีอิทธิพลรับอุ้มทวงหนี้ย่านนทบุรี
นอกจากนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวนายอำนวยสุดใจอายุยี่สิบแปดปี
เป็นลูกน้องพร้อมของกลางยาบ้าสี่พันเมตร
ไอซ์สามสิบห้ากรัมควบคุมตัวได้ภายในบ้าน
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านพฤกษดาบางใหญ่นนทบุรีค่ะ
เดี่ยวเมืองนนท์เป็นผู้ต้องหารายสำคัญ
ก่อเหตุในพื้นที่นนทบุรีและกรุงเทพมหานคร
ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลมีพฤติการค้ายาเสพติด
เวลาเขาออกไปไหนมาไหนจะมีบริวารจำนวนมาก
ต้องขับรถนำหน้าดูต้นทางให้แล้วก็ปิดท้ายให้ด้วย
ลักษณะของเขาไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ถ้าใครเบี้ยวค่ายาเสพติด
จะพาลูกน้องพร้อมอาวุธไปข่มขู่ไปทำร้ายร่างกาย
ล่าสุดนะคะนายปัญญาก็คือเดี่ยวเมืองนนท์

ก่อเหตุใช้อาวุธปืนข่มขู่อุ้มตัวนายพีระแมนสมบัติ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างออกจากบ้านพักแถวเกียรติกายค่ะ
บอกว่าจะเอาไปเคลียร์หนี้หนึ่งแสนบาท
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
หลังจากนั้นตำรวจจับตาดูมาตลอดนะคะ
แล้วก็อนุมัติออกหมายจับไว้แล้ว
จนกระทั่งมาพบบ่อแสว่านายปัญญาจะเดินทางมาพร้อม
ลูกน้องมารับยาเสพติดภายในหมู่บ้าน
ตำรวจก็เลยวางแผนดักทางเข้าออกหมู่บ้าน
และจับกลุ่มตัวได้สำเร็จนะคะ
ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเดี่ยวเมืองนนท์
เดี่ยวเมืองนนท์เนี่ยเขาบอกว่าเขามีตีใหญ่เป็นไอดอลนะ
เขาชอบพกปืนไว้สองกระบอกติดตัวตลอดเวลา
จะพักอาศัยหลับนอนในสถานที่ใกล้ริมน้ำ
หากมีตำรวจเข้ามาจะลงไปอยู่ในน้ำเขาบอกแบบนี้
และใช้อาวุธปืนคู่กายต่อสู้
นอกจากนี้เดี่ยวเมืองนนท์เขาเคยประกาศไว้ว่า
ไม่ยอมให้ตำรวจจับโดยดี
ก็เลยทำให้ทางตำรวจต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
นะคะแต่ว่าสุดท้ายสามารถจับกุมตัวได้พร้อมลูกน้องนะคะ